ก่อนหน้านี้นะคะเขาก็บอกว่ามีการศัลยกรรมอวัยวะเพศของผู้หญิง
ให้เขานูนขึ้นมาในลักษณะสามมิติ

แต่ทีนี้ล่าสุดอันนี้ล่าสุดเลยนะคะ

ทีนี้ล่าสุดก็คือทำให้น้องชาย

เชื่อว่าคุณผู้ชายทุกคนจะต้องมีน้องชาย
ไม่ว่าคุณจะเป็นลูกคนเดียวก็ตามคุณมีน้องชายนะคะ

อยากให้ผิวพันธุ์ของน้องชายสดใส อมชมพู

เป็นประเด็นที่เขาบอกพูดถึง
หนักมากในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
คุณอธิตยาโพธิยาโพสต์ภาพแล้วก็คลิปวิดีโอ
ระบุถึงนวัตกรรมใหม่นี้

เหมือนขึ้นขายังของคุณสุภาพสตรีเนาะ

จะต้องเป็นผู้หญิงนะที่ขึ้นขาใหญ่นะคะ

เปลี่ยนอวัยวะเพศชายสีดำให้เป็นขาว

มีการปิดตาก็คือไม่ให้เห็นนั่นแหละว่าเป็นใครนะ

ไม่ใช่หมายถึงว่าทราบว่าเขาทำอยู่

จากการสอบถามบรรดาคลินิกเสริมความงาม
พบว่าหลายแห่งมีการเปิดคอร์สความงามจุดซ่อนเร้นด้วยเลเซอร์แล้ว
เหนือจากการศัลยกรรมปกติ
เพื่อเป็นการตอบสนองความต้องการของลูกค้าที่ต้องการมากขึ้น